เปลี่ยนอารมณ์คุณผู้ชมคำพูดที่ว่า
แข่งเรือแข่งพายมันแข่งก็ได้แต่ว่าแข่งบุญวาสนามันแข่งไม่ได้

ทำไมถึงพูดแบบนั้นเพราะว่าหลายคนนักการเมืองรุ่นเก่ารุ่นเก่าพยายามจะแข่ง
เพื่อไปสู่ตำแหน่งสูงสุดคือนายกรัฐมนตรีแต่ก็ไปไม่ถึง
แต่บุคคลนี้แป๊บเดียวป๊าดเดียวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าวันจากนักธุรกิจกลายเป็นนายกรัฐมนตรีได้
รับฟังเสียงทุกเสียงของประชาชน เราจะทำงานหนักจัดตั้งรัฐบาลที่โปร่งใส เราจะใช้ทุกวินาทีอย่างมีค่า ใช้ภาษีทุกบาททุกสตางค์อย่างมีจุดมุ่งหมาย
นั่นคือคำประกาศในการปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้าย
ก่อนจะลงสนามเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพัน
ของชายที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน
และในการให้สัมภาษณ์อีกหลายครั้งต่อมา
เขายังคงแสดงความปรารถนาอย่างแรงกล้าว่าจะรับตำแหน่งนายกเท่านั้น
และไม่รับตำแหน่งใดทางการเมืองหากไม่ได้เป็นนายก
แม้แต่เก้าอี้รองนายกด้านเศรษฐกิจก็ไม่เอาครับ

อดีตนักธุรกิจหมื่นล้านที่ชื่อเศรษฐา
ได้รับการเห็นชอบจากรัฐสภา
ด้วยคะแนนเสียง สี่ร้อยแปดสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสียง
ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของไทย
และเป็นผู้นำคนที่ห้าที่มาจากพักทักษิณแบบม้วนเดียวจบ
ในขณะที่นักเลือกตั้งอาชีพใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต
บางคนได้เป็นแค่สอสอบางคนมีโอกาสสัมผัสเก้าอี้รัฐมนตรี
ทว่าอดีตผู้บริหารธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ชื่อเศรษฐา
มีเทพีแห่งวาสนาค้ำจุ่นทำให้วาบจากจุดเริ่มต้น
ขึ้นไปยังจุดสูงสุดแห่งห่วงโซ่ทางการเมือง
โดยใช้เวลาเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าวัน
นับแต่วันเปิดตัว หนึ่ง มีนาคมจนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพัน
แม้จะถูกเตะสกัดขาจากชูวิทย์กระมวลวิสิตอย่างดุเดือด
วันนี้เขาได้เป็นนายกสมใจ
และเป็นคนการเมืองนอกตระกูลชินวัฒน์รายที่สอง
ตามหลังสมัครสุนทรเวชอดีตหัวหน้าพักพลังประชาชน
รับว่าตัวเองอ่อนหัดบนเส้นทางนี้
แต่เรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเขามีทักษิณเป็นไอดอล
และพร้อมจะนำวิธีการทำงานแบบทักษิณสไตล์
คิดเร็วทำเร็วมาปรับใช้ในการจัดการปัญหาที่รออยู่เบื้องหน้า
นับจากนี้นายกรัฐมนตรีแก่กรองมีเวลาอีกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ วัน
ไม่เช่นนั้นทุกพักในรัฐนาวาลำนี้ไม่เพียงจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพรรคก้าวไกลเท่านั้น
แค่รักษาเก้าอี้สอสอให้ได้เท่าเดิมก็คงไม่ได้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน